อีกหนึ่งเหตุค่ะเป็นความคืบหน้ากรณีรอปภ.
ฆ่าเพื่อนรอปภยัดกระสอบ
ข่าวนี้เราตามกันมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสามารถจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งทางด้านผู้ต้องหาสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
นายสมชายแก้วอ่อนอายุหกสิบหกปี
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์การทหารผ่านศึก

ฆ่านายถาวรเขจรสายอายุห้าสิบสามปี

ก็ล่าสุดก็ถูกตำรวจสำโรงเหนือนะคะ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อวานนี้จุดที่ก่อเหตุค่ะ

กรมควบคุมมลพิษถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่สมุทรประการ
จับกลุ่มได้เนี่ยคือวันเสาร์นะคะ

จุดที่เกิดเหตุต้องบอกก่อนอยู่ที่สมุทรประการ
แต่ไปจับกลุ่มได้ที่อุบลราชธานี

หนีไปอยู่บ้านญาติในพื้นที่ตำบลสว่าง

แล้วก็เมื่อวานที่นำตัวมาทำแผน
ใช้กำลังตำรวจประมาณยี่สิบนาย

และผู้ต้องหาตลอดระยะเวลาการทำแผน

ผู้ต้องหาสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ก็บอกค่ะว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพ

แล้วผู้ตายมาเข้าเวรต่อจากผู้ต้องหา
ทีนี้พอมาเจอหน้ากันเนี่ยก็เริ่มมีปากเสียงกัน

เคยไปรายงานกับหัวหน้ารอปภ.
ว่าผู้ต้องหาชอบดื่มเหล้าขณะทำงาน
ทีนี้หัวหน้ารอปภก็มาตำหนิมาตำหนิผู้ต้องหา
ก็เลยกลายเป็นความรู้สึกแขน

ก่อนที่ผู้ต้องหาจะเอาอาวุธปืนปากกา
ขนาดจุดสองสองเขาเหน็บเอาไว้ที่คอเสื้อค่ะ
ติดตัวไว้แล้วก็เอาออกมายิงผู้ตายสองนัด
กระสุนเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็ที่ศีรษะหนึ่งนัด

หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็จะอำพลางศพค่ะ
นำศพผู้ตายยัดใส่กระสอบ
แล้วเอาเชือกมัดแล้วก็ใส่รถเข็นผักแบบนี้
ไปเอาไปวางไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสีย

โยนลงบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะ
แต่ว่าจังหวะนั้นเองเหมือนมีคนเดินผ่านมา
ผู้ต้องหาก็เลยทิ้งศพเอาไว้แล้วก็หลบหนี
ตอนหลบหนีจากสมุทรประการ

หลังจากนั้นก็หนีต่อไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติ

ส่วนอาวุธปืนนะคะเขาก็บอกว่าระหว่างที่หลบหนีเนี่ย
ก็เอาโยนทิ้งไว้ที่ข้างทาง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกลุ่มตัวได้

ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย